โอ้โหมาแรงในประเทศไทยกลับมาอีกแล้วนะคะ
หลังจากที่ซีรีส์ดังที่โอ้โหติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วเมืองเลยทีเดียวนะคะ
ความนิยมส่งผลมาถึงติ่งเกาหลีสัญชาติไทยแล้วก็สาวทั่วทั้งเอเชีย
กรี๊ดดังให้กับความน่ารักชวนฟินของห้านุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ
ก็ทำให้ความนิยมพุ่งปรี๊ดคิวงานแน่นเอียดไม่แพ้พระนาง
ความสามารถเขาโดดเด่นหลากหลายค่ะทั้งเป็นนักแสดงนายแบบและพิธีกร
กับการรับบทพระเอกเป็นครั้งแรก
แล้วก็มีรายงานล่าสุดมาด้วยนะคะว่ากำลังจะรับบทรัชทายาทในซีรีส์พีเรียดเรื่องใหม่อีกด้วยล่ะค่ะ
เขาเคยมาโปรยคำหวานให้สาวไทยได้กรี๊ดสนั่นกันแล้วในงานแฟนมิตติ้งบ้านเราหลายปีมาแล้วค่ะ
และอันดับที่สองนะคือเจ้าของบทพระเอกที่แม้ว่าจะถูกแย่งซีนจนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะเลยทีเดียว
หลังจากปลดประจำการมารับบทนายฐานในจอก็บอกเลยว่าขึ้นหม้อสุดๆนะคะ
สาวทั่วทั้งเอเชียกรีดร้องกันระงม ยกให้เป็นสุดยอดหนุ่มเนื้อหอมให้แฟนๆโหวตให้เป็นพระเอกหนึ่งในดวงใจค่ะ

เขาใช้คำนี้บอกว่าเห็นแล้วกรีดรอ

ต้องบอกว่าอะไรเหมือนกรีดร้องจนร้องขออยากจะได้เป็นสามีในความมโน